ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

สวัสดีครับ

ช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

จะต้องมีความมั่นคงแข็งแรง

กลับโครงเคลงสั่นคลอน
ด้วยร่างกายที่ผิดปกติ

และยังซ้ำเติมด้วยวิกฤตโรคระบาด
ที่ทำให้เกือบล้มมาหลายครั้งหลายครา

ชีวิตป้ากับครอบครัวก็ลำบาก

วันขายของแทบไม่ได้

จนติดหนี้ติดสินเขามากมาย
และที่ทำให้ป้าเสียใจที่สุด
คือต้องเอาของรักของห่วงของแม่

สังคมที่แทบ

แล้วจะมีแม่ของป้ามาอยู่ด้วย

อาศัยอยู่กับป้าประมาณสิบปีแล้ว
ป้าก็มีปัญหาเรื่องขา

เวลาเดินเหินไปไหนมาก็ไม่สะดวก

ฉันเป็นแม่ไอ้อ้วนมัน

ขามันเสียนะมันไข้ชักตั้งแต่อายุสองขวบ

เลยขาเป๋ขาลีบเลย
จากนั้นมาป้าก็เลยกลายเป็นคนพิการ
ยายก็เสียใจมากสงสารลูก
ผมแต่งงานกับป้าอ้วนมาหลายสิบปีแล้ว

แต่ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่หัวหิน
ป้ากับลุงก็ช่วยกันทำของขาย
ขายอาหารตามสั่งมั่งอาหารเป็นถุงมั่ง

เมื่อก่อนลุงทวินเนี่ยแกก็ร่างกายแข็งแรงดี

จบ

พอตกลงมาไหล่ข้างขวาของผมนี่มันก็เจ็บมาก
พาไปหาหมอเขาบอกว่าไหล่หลุด
ตั้งแต่นั้นมาแขนข้างขวาผมก็เจ็บอยู่บ่อย
ยกของหนักก็ไม่ได้
ทุกวันนี้ขามันก็เดินไม่ค่อยดี
เดินไม่ค่อยตรงทางเดินสเปะสปะ
แข้งขาบางทีมันก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง

ส่วนยายอ่อนเมื่อก่อนเขาอยู่กับหลานที่กรุงเทพ
ทีนี้ก็เห็นป้าไม่ค่อยสบาย
เป็นโรคความดันเกิดอาการวูบบ่อย
ยายเขาก็เป็นห่วงห่วงป้าว่าไม่มีใครดูแล

คิดหนักเลยวูบไป
หมอบอกว่าเส้นประสาทตาเส้นฝอยแตก
ทำให้ตาข้างขวา บอด

ยายก็รู้สึกว่าผิดทำให้ลูกพิการ
ตายายบอดยายยังไม่เครียดเป็นห่วงลูก
อยากจะมาหาลูกก็มาช่วยเหลือมัน
ช่วยนู่นนี่คอยดูแลบ้านให้เขา

แม่อ่อนเนี่ยถ้าเขาอยู่ที่อื่นเขาก็สบาย
แต่เขามาเลือกอยู่กับเราคือเขาห่วง

เราก็สงสาร แม่ก็คอยลำบากไปด้วย
ทุกวันนี้ป้าก็มีอาชีพค้าขาย
ป้าก็มีเงาะเป็นลูกมือ

แล้วก่อนหนูอาศัยอยู่วัดหนองแก่

ตีห้าก็ออกไปขายข้างนอก
ตอนเช้าขายแกงขายน้ำขายข้าวด้วยค่ะ

วันไหนมีทุนป้าก็ขายข้าวขาหมู

เวลาหนูอยู่บ้านหนูก็ดูแลป้าอ้วนดูแลป้าอ่อนดูแลลุงทวิน
หนูสงสารป้าอ้วนหนูรักป้าอ้วนแกน่าสงสารค่ะ

เมื่อก่อนค้าขายก็พอได้บ้าง
ช่วงโควิดเนี่ยไม่มีคนเดินเลย

ขายไปขายมาป้าก็ไม่มีทุน
ป้าก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
พอมาช่วงโควิดนี้ขายของก็ไม่ดี
ผมก็ไปขี่รถซาเล้งรับส่งพระ
ท่านก็ให้อาหารมากินมั่ง
ถ้ามีเงินบ้างท่านก็ให้มา
วันนั้นป้าไม่มีเงินซื้อของ
แม่ก็มีแหวนอยู่วงหนึ่งเป็นแหวนทองเก่า

เวลามันไม่มีทุนขายของ
ก็ให้แหวนไปจำนำบ้างให้มันไปต่อทุน
ยายไม่เสียดายหรอกขอให้ลูกมันสบายก็พอ
ยายลำบากยายทนได้
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ดีแล้ว
เพราะว่าเราต้องไปอาศัยแม่อีก
ที่จริงเราต้องเลี้ยงแม่ใช่ไหม
ป้าอยากมีเงินไปลงทุนสักก้อนหนึ่ง

ถ้าค้าขายดีป้าก็จะได้เอาเงินไปใช้หนี้

ชีวิตป้าจะได้ดีขึ้น

ป้าก็จะพยายามถ่ายแหวนมาให้แม่ให้ได้
ว่าเป็นของห่วงของแม่เขา
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวป้าอ้วนนะครับ

ป้าสวัสดีครับยายสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ

เดี๋ยวคงต้องพูดคุยถึงเรื่องราวนะครับ

อ้วนตอนนี้ขาป้าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะป้าเนี่ยเป็นพิการมาแต่กำเนิด

ลำบากไปใหญ่เลยนะกับการใช้ชีวิต

อาการป้าก็เดินเดินมากไม่ได้ต้องนั่ง
เดินจะปวดไปตามนี้หมดเลยเนี่ย

ขาป้าข้างนี้มันจะบวมอยู่เรื่อย
ไม่หายเลย ตั้งหลายเดือนแล้ว
ไปขายของเนี่ยยืนยืนไม่ได้เลย

แล้วนอกจากที่มีปัญหาในเรื่องของขาแล้ว

มีค่ะโรคประจำตัวก็มีความดันเบาหวาน
ไขมันแล้วก็เส้นเลือดแข็งตัว
เวลานั้นมาแล้วก็บางครั้งก็วูบเหมือนกันนะ

ก็รู้นะว่ามันต้องปากกัดตีนถีบอะเนอะ

วันหนึ่งนี่ป้าขายอะไรบ้างอะครับป้า
ตอนเช้าก็ขายแกงกับขาหมู

มีทุนก็ไปซื้อขาหมูมาขายนี่ค่ะ
วันไหนขาดทุนที่เหลือน้อย
อันนี้ก็ขายแต่แกงก็งดขาหมูไป
ป้าตื่นกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
เงาะตีสองป้าตื่นตีสาม
เตรียมของมัดแกงเสร็จตีห้าก็ออกไปข้างนอก
โมงสิบโมงแกงหมดก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่คือคือตะเวนขายเหรอครับ

เช้าขายแกงกลางวันขายก๋วยเตี๋ยว

บางทีมีของสดก็เอาไก่หมูผักไปขาย

วันได้ปลาเข้ามาจากถูกก็มาขาย
ที่แรกก็พอได้พันหนึ่ง
แต่พักหลังมันขาดทุนขาดทุนตลอด

คนงานเขาก็ไม่มีสตังค์ซื้อ

โควิดลอกไหนที่แบบสุด

ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะให้ค่าน้ำค่าไฟ
ลำบากจนไม่มีเงินจะซื้อของมาขาย
แล้วก็จะซื้อกินภายในบ้านนี่แหละ
จนมาเอาแหวนกับแม่นี่แหละ

แม่ก็เลยถอดแหวนให้วงนึง
เอามาจำนำได้สามพัน
ไปลงทุนขายไปก็ขาดทุนไป
เงินสามพันก็ ไม่มี

เขาไปขายไปจำก็แล้วแต่เสียดายก็ทนเอา

ถามความรู้สึกของป้าอ้วนหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ป้าก็เสียใจมากที่เอาของแม่ไป
แต่ทำยังไงได้แล้วไม่มีแล้วก็ต้องเอามาก่อน
มันเป็นเรื่องที่ติดใจป้าอ้วนอยู่ป่ะเนี่ยหนูถามจริง

ทั้งที่เราต้องเลี้ยงแม่

มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมป้า
อยากจะบอกแม่รักแม่ คิดถึงแม่

จริงแล้วเนี่ยนะยายยายอ่อนเนี่ยนะครับก็คืออยู่กับหลานที่กรุงเทพเหรอครับ แล้ว จ้าจ้า

ทำไมยายถึงเลือกมาอยู่กับป้าอ้วนล่ะ

เห็นบอกยายเครียดมากจนความดันขึ้นตาทำให้ให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยที่ตาเนี่ยนะครับแตก

ก็มันอยู่ดีมันวูบไปอย่างนี้
ลืมตาขึ้นแต่มันมันมัวอย่างนี้
ก็ให้หลานพาไปโรงพยาบาล
ไปเช็คดูเขาบอกเส้นเลือดฝอยแตก

จ้ะทีนี้มารักษาอยู่หัวหิน
หัวหินก็บอกคุณยายมีตาข้างเดียวแล้วนะ
พยายามอย่าซีเรียส
โอ้โหป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่แม่ต้องเสียดวงตาเพราะว่าจริงเขาห่วงเรา
เสียใจที่ทำให้แม่เป็นอย่างนี้
แต่เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าลุง

ก็ยังเป็นกำลังได้ ใช่ไหมลุง ครับ
เมื่อก่อนลุงแข็งแรงลุงทำอะไรบ้างครับ
ช่วยทำของให้แกไปขายด้วยกัน
แล้วมาแย่ตอนที่ตกหลังคาเนี่ยเหรอครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังขัดอยู่แต่มันยกขึ้นสูงไม่ได้นี่
ของหนักไม่ต้องพูดถึงแล้วตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องยกแล้วไม่ต้องไปทำแล้ว

แล้วตอนนี้มีโรคประจำตัวอะไรอีกบ้างครับลุง
ไม่มีมีแต่กระดูกแตก
ไปตลาดซีเมนต์มันลื่นแล้วมันมีน้ำ
มันก็เลยลื่นลื่นลงกระแทกอันนี้
สะบ้ามันก็มันก็แตกหลุดขึ้นมาเนี่ย
แล้วลุงได้รักษายังไงครับกับขา
ก็ไปหาหมอนะเอากินยาเขา
แต่เดี๋ยวนี้มันหายพอไปได้แล้วเนี่ย
เดินเซหน้า เดินเซ

ลุงเดินหน้าห้าถอยหลังหกอย่างนี้
ลุงทวินครับตอนนี้ลุงยังไปขายก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ป่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเทขยะให้เขา
แล้วก็ เอา น้ำ แข็งเอาอะไรมาตอนเช้า จะรับ พระ
แล้วก็ช่วยเขารับมีดรับอะไรนะให้เขา
เมื่อกี้หนูแอบเห็นนะลุงดูเรื่องราวด้วย
แล้วลุงแอบร้องไห้สงสารป้าเหรอครับ
สงสารก็สงสาร ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
คนมันอยู่ด้วยกันหลายปีแล้ว
ทำอะไรก็ทำช่วยเขาไม่ได้เต็มที่

ก็ได้กำลังมาจากพี่เงาะอีกคนนึงเนาะ
พี่ง้อเนี่ยจริงแล้วนี่ไม่ได้เป็นเกี่ยวญาติกันเลย

แล้วมาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไงครับพี่ง้อ
หนูไปทะเลาะกับเพื่อนมาก็เลยมาหาแกค่ะ

หนูไปทะเลาะกับเพื่อนมาค่ะแล้วก็เดินมาหา
คือค่ะแกรู้จักรู้จักมาก่อนค่ะ

แล้วทีนี้วันนั้นก็เดินร้องไห้มา
มาถือสมุดดารามาเล่มหนึ่ง
เขาบอกป้าหนูไม่มีที่อยู่

เห็นมันร้องไห้สงสารไม่มีที่พึ่งเนาะ

ลุงเขาก็รีบมาตอกกระดานให้อยู่อีกห้องนึง

ลุงก็น่าจะบอกสักนิดนึงเนาะเฮ้ยอ้วน
ที่จะไปไว้ใจได้หรือยังไงยังไง

แล้วยังไงพี่ง้อก็คือมาอยู่เนี่ยพี่ง้อช่วยอะไรเขาบ้างอะครับ
ทำกับข้าวตื่นตีสองครึ่งค่ะ
ทำทำทุกอย่างหุงข้าวหุงปลา
ตอนเย็นก็เอาไปขายขายอีกรอบหนึ่งค่ะ
ทำทุกอย่างในร้านเลยค่ะ ยายเขาก็ช่วยล้างของล้างชงล้างชาม แล้วหนูยุ่ง ๆช่วยหมดเลยค่ะ ช่วยหมดเลย มีอะไรที่
อยากจะบอกไหมแล้วยังไม่เคยบอกป้าอ้วนเลยมีไหม?
บอกป้าอ้วนว่าป้าอ้วนจะต้องสู้ต่อไปนะป้าอ้วน
อย่าท้อนะบอกแกเหมือนกันชีวิตเราต้องสู้

รักเหมือนแม่ค่ะ รักเท่าฟ้าค่ะ
ป้าจ๋ามารายการเราวันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
อ้วนคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับ
ป้าก็ว่าเอาได้ทุนสักก้อนนะมาเป็นทุนซื้อของต่อไป
เราจะได้ขายต่อๆไปนะคะ
มีหนี้เล็กน้อยเราก็จะคอยตัดไปมั่ง

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยค่ากับข้าวด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับ
บางทีแล้วทุนหายกำไรหด มันก็จะเป็นทุนสำรองเอาไว้ จ้ะ
แล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยเห็นบอกว่ายังติดใจป้าอยู่
นั่นก็คือแหวนของแม่

เห็นอยู่
เอาละขอให้โชคดีนะครับวันนี้นะครับป้าอ้วน

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับ
ขอบคุณที่มาถ่ายทอดให้เราได้รับรู้ครับขอบคุณครับป้า
คุณผู้ชมครับเมื่อชีวิตเราต้องเผชิญกับวิกฤต
มือที่พร้อมจะประคองและโอบอุ้มก็คือมือของคนในครอบครัว

ที่ทุกคนพร้อมจะอยู่เคียงข้างและจับมือสู้ไปด้วยกัน
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวป้าอ้วนจากจังหวัดประจวบคิริขัน
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวเกมต่อชีวิตครับ
รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของป้าอ้วนจากจังหวัดประจวบคิริขัน
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ดีค่ะ นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าอ้วนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ป้ามั่นใจเรื่องไหนป้าตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
ข้าวขาหมูเรื่องที่สองจังหวัดประจวบคิริขัน

พันธ์ เรื่องที่สี่บ้านของเรา เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี ข้าวขาหมูจ้ะ เรื่องข้าวขาหมูครับ
ขายข้าวขาหมูมากี่ปีแล้วครับ
ลับความอร่อยของขาหมูเราอยู่ที่ไหนครับ

ถ้าราดข้าวก็ราคาสามสิบบาท

ก็บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่นะฮะขาหมู

มีข้าวมีให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวทำออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะป้าอ้วน จ้ะ

ที่เวลาป้าขายก็แบบนี้เลยนะครับ
มีน้ำจิ้มด้วยมีผักกาดดองมีผักคณะนะครับ

จานก็ว่ากันไปต้องการผู้ช่วยไหม

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ทำข้าวขาหมูจำนวนห้าจานภายในเวลาสามนาที
ป้าขายขาหมูตั้งแต่

วันหนึ่งได้ขายวันละยี่สิบกว่ากล่อง
พอรู้ต้องทำข้าวขาหมูสบายป้าเลยจ้า
ถ้าพร้อมแล้วป้าอ้วนนะห้าจานนะ
เริ่มครับ ระวังมือด้วยนะครับป้า
เ
มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเอาไปวางนะครับ
ส่งภาพไปวางบ้างนะครับ อ่า
จานที่หนึ่งไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
เร็ว
เหรอ ต้องเร็วกว่านี้นะจ๊ะเวลามัน
ดินไปเร็วมากแล้วจ้ะ
ป้าใส่ไปแล้วที่ป้านั่งต้นราคา

ตีละครั้งเร็ว

เขามาถึงพอเขาตักข้าวเสร็จเขาเอากระเทียมโรยเลย

ลูกค้าไปหาเอาเอง ลูกค้า

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงทวินแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงทวิน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

เรื่องที่สองก๊อตจักรพันธ์

ขอเชิญลุงทวินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงจริงแล้วลุงเกิดจังหวัดอะไรครับ

แล้วลุงมาอยู่ประจวบกี่ปีแล้วครับ

เคยเดินทางจากเพชรบุรีไปถึงชุมพรไหม

คิดว่าใช้เวลาสักกี่ชั่วโมง

อ่าป้าคงเลือกให้ไม่ผิดแน่นะครับ

เรื่องจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดประจวบคิริขันมีความยาวจากเหนือจดใต้เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สองร้อยสิบสองกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สาม สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตร
และตัวเลือกที่สี่ สองร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตร
อำเภอที่ลุงเคยไปไกลที่สุดคืออำเภอบางสะพานห่างจากบ้านประมาณร้อยกว่าโล
โจทย์ข้อนี้ไม่ยากก็ไม่ง่าย ลุงจะพยายามตอบให้ถูก

ตัวเลือกที่สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับลุงถวิล ครับ
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยานสี อ่า ให้คุณยายนะ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องก๊อตจักรพันธ์บ้านของเราไทยรัฐทีวี
บ้านของเรา บ้านของเรานะครับขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญคุณยายอ่อนศรีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายจ๋าอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้ว สองปีนะ สอง จ้า
ที่ผนังบ้านเนี่ยจะมีมุมหนึ่งติดภาพดาราไว้เต็มเลย
ใครเป็นคนติด ลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็ก
จะมีอยู่ภาพหนึ่งเป็นภาพดาราชายใส่สูตร
นะฮะยืนกันเยอะมากเลยเคยสังเกตไหมว่ามีใครบ้าง
ไม่ได้สังเกตเลย มีหลายคนจริงๆ
ผู้ชายในนั้นนะครับยกตัวอย่างให้เช่นมีมาริโอ
มีโป๊ปณเดชน์ยายคำถามอยู่ตรงภาพนั่นแหละนะครับ
ลองดูนะไม่รู้นะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ค่ะค่ะ
ภาพนี้มีดาราชายยืนอยู่ทั้งหมดกี่คน
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบคน ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดคน
ตัวเลือกที่สามสิบสองคนและตัวเลือกที่สี่สิบสามคน
ปฏิทินนี้ติดอยู่หลังบ้านยายก็ยืน ดูอยู่นั่นแหละ
หล่อๆทั้งนั้นจำได้แต่ณเดชน์คนเดียว
โจทย์ข้อนี้ก็ยากเหมือนกันแหละแต่ยายไม่ได้นับ
เชียร์ยายด้วยนะจ๊ะ ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดคน
ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดคนครับ
เอาล่ะ เคยออกสอบไปแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีนะยายนะ เอาละไม่รู้ด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เหลืออีกหนึ่งสมาชิกในบ้านนะครับพี่เงาะ
ยายจ๋าเดี๋ยวพี่เงาะจะต้องขึ้นมา

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่อง
ก๊อตจักรพันธ์และเรื่องไทยรัฐทีวี

ขอเชิญพี่เงาะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แฟนเพลงชอบก็ร้องเพลงเพราะรูปหล่อด้วยค่ะ

ใจฉันสมมุติฉันจุดรักเธอ
ใจฉันก็ใจไม่ต้องเป็นไข้

รู้ไหมว่าพี่ก๊อตนามสกุลอะไร?

เป็นนามสกุลเก่าพี่ก๊อตเนาะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ก๊อตจักรพันธ์เป็นคนจังหวัดใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
พระนครศรีอยุธยา ตัวเลือกที่สองนครราชศรีมา
ตัวเลือกที่สามสิงห์บุรี ตัวเลือกที่สี่สุพรรณบุรี
ชอบพี่ก๊อตจักรพันธ์สิบกว่าปีแล้วค่ะเธอเวลาฟังเพลงพี่ก๊อตจักรพันธ์ต้องเต้นต้องต้องเต้นตลอดเลยค่ะ
โจทย์ข้อนี้ง่ายมากสบายง้อเลยค่ะโจทย์ที่สองค่ะนครราชสีมาค่ะ
ตัวเลือกที่สองนครราชศรีมาครับ
ไปไหน อยู่กับพี่ก่อน จะไปไหน ตอบเสร็จแล้วไปเลย

ขอให้โชคดีนะครับพี่ง้อมมั่นใจไหม

นะครับคุณผู้ชมครับมาช่วยกันเชียร์นะครับ
แล้วช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้าอ้วนด้วยนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อคว้าเงินหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าอ้วนจากจังหวัดประจวบคิริขัน
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร

ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

จากเรื่องก๊อตจักรพันธ์
ขายแกงขายน้ำขายข้าวด้วยค่ะ

เวลาหนูอยู่บ้านหนูก็ดูแลป้าอ้วนดูแลป้าอ่อน

ถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือก๊อตจักรพันธ์เป็นคนจังหวัดใด
ตัวที่สองค่ะนครราชสีมา

เชียร์ให้ถูกเท่านั้นผมบอกเลยนะฮะ
ถ้าจะลุ้นเงินล้านบาทนะฮะเชียร์ให้ถูกอย่างเดียว
ถูก

เยอะ
จังหวัดนครราชศรีมาก็คือ บ้านเกิดของพี่ก๊อตนั่นเองเพราะฉะนั้นทำได้แล้วนะครับหนึ่งข้อนะฮะ
ครอบครัวของป้าอ้วนจากประจวบคิริขันนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก ดีใจไหม
ดีใจไปแล้วหนึ่งข้อมาดีใจกันต่อไหม
จากเรื่องจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ขายอาหารตามสั่งมั่งอาหารเป็นถุงมั่งบางวันก็ขายก๋วยเตี๋ยวไก่
รับส่งพระ ท่านก็ให้อาหารมากินมั่ง
ถ้ามีเงินบ้างท่านก็ให้มา
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
จังหวัดประจวบคิริขันมีความยาวจากเหนือจดใต้เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร
ตัวเลือกที่สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกข้อนี้นะหนึ่งหมื่นบาทแล้วไปลุ้นหนึ่งแสนและหนึ่งล้านในข้อถัดไปนะครับ
ก

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ

ต่อเลยนะครับจากเรื่องข้าวขาหมูครับ วันไหนมีทุนป้าก็ขายข้าวขาหมู ตอนเที่ยงป้าก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นขาย
ตามแคมป์คนงานนะป้าอยากมีเงินไปลงทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อค้าขายป้าก็จะได้เอาเงินไปใช้
ที่สำคัญ ป้าก็จะพยายามไถ่แหวนมาให้แม่ให้ได้
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ทำข้าวขาหมูจำนวนห้าจานภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้น
นาทีห้าสิบสามวินาทีครับ
ครอบครัวป้าอ้วนจากประจวบคิริขันนะครับ

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ข้อที่เหลือนี้ถ้าถูกนะครับ

ได้กลับบ้านแน่ในวันนี้นะครับ

ก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
อยากจะมาหาลูกก็มาช่วยเหลือมัน
ช่วยนู่นนี่คอยดูแลบ้านให้เขา

เวลามันไม่มีทุนขายของ

ยายไม่เสียดายหรอกขอให้ลูกมันสบายก็พอ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพนี้มีดาราชายยืนอยู่ทั้งหมดกี่คน ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดคน
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

เพราะว่าภาพนี้มีดาราชายยืนอยู่ทั้งหมดสิบคนครับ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

เอาล่ะมาลุ้นกันนะครับว่าตู้โบนัสหมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่า
ย

และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสาม

หมื่น
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ

บาทครับ มาดูตู้ที่เหลือกันดีกว่า
หมายเลขสองโบนัสก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ
อีกตู้หนึ่งครับหมายเลขสี่นั่นก็คือ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นอยู่หมายเลขสี่นู่นนะครับ

ครอบครัวป้าอ้วนจากจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ

รายการของเราก็เปรียบเหมือนสะพานบุญนะครับ

แล้วก็ได้รับโอกาสดีจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อ้วนต้องมีกำลังใจนะแล้วต้องสู้ต่อนะครับ

เมื่อใดก็ตามที่หัวใจสั่งไม่ให้ยอมแพ้
เราก็ต้องสู้ไม่ยอมถอย
ขออนุญาตฝากครอบครัวป้าอ้วนไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
แต่หัวใจของนักสู้ก็ต้องมาคู่กับสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ
เพราะการมีสุขภาพที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ
ที่จะทำให้เราสามารถฝ่าฟันวิกฤตไปได้อย่างเข้มแข็งนะครับ
และวันนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราก็มีของขวัญต่อชีวิต
ให้เอาไปดื่มกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ
เครื่องดื่มถังเช่าสกัดด้วยสารสกัดจากถังเช่าทิเบต
พร้อมน้ำสมุนไพรจีนสี่ชนิดและวิตามินบีคอมเพล็กซ์แปดชนิดอร่อยสดชื่นไม่มีคาเฟอีนแค่สิบห้าบาทมอบให้กับครอบครัวได้สุขภาพดีกันทั้งครอบ
ดื่มทุกวันดีทุกวันเพราะสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนนะครับ

ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงและคุณพระคุ้มครองนะครับ
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ

มันเดินไม่ได้ค่ะมันปวดมันล้า
น้องเต้ตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ค่ะ
เสียใจมากอยากให้เขาเรียนสูง

อย่างน้อยน้องเรียนจบสูงกว่าผมมันก็ยังมีเงินเลี้ยงแม่
ทำน้ำส้มคันจำนวนหกแก้วภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ